Series สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ ก็ติดทั่ว
ไทยครับ วันนี้กลับมาแล้วสำหรับน้องใบตอง ไปกับตลอดข่าวค่ะ
ใช่แล้ว หายไปวันเดียวเองไป หายไปไหนมา

ยังโชคดีไม่หายไปด้วย คุณผู้ชมครับแหม กลางแม่น้ำ
กลับมาในช่วงนี้ในช่วงของตลอดข่าวสนุกสนานเหมือนเดิม

กลับมาทั้งทีก็ต้องพาใครมาด้วยใช่ไหมมีการแสดงพิเศษมาฝากจ้ะ
จากน้องนะคะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบสองบ้านเอก
สนุกสนานมาไกลมากรู้ไหมมาจากจังหวัดไหน

ใช่เมืองเหนือเจ้า จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ท่าทางจะสนุกสนานแน่นอนในวันนี้นอกจากนี้คุณผู้ชมยังร่วมสนุกกับเราได้ด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะมีกิจกรรมมาฝากด้วย
ติดตามกันโดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบในการเล่นไลน์ส่งไลน์

ชอบมากแล้วปีใหม่ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยมีคืนกำไรด้วยนะ

โอ้โหสนุกกับในโลกโซเชียลแล้วยังได้ของรางวัลกลับไปด้วยแบบนี้

เรียกได้ว่าห้ามพลาดนะคะใครที่อยู่ใกล้โทรศัพท์ก็หยิบขึ้นมาส่งไลน์ทักทายกันก่อนได้เลย
ว่าหายไปไหนมาเอ๊ะมีคนมาแทนทำไมเรียนแบบทำผมเหมือนกัน

ส่วนช่วงนี้น้องเขารออยู่แล้วจะโชว์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามโชว์กันเลยไหม
ไปเลยเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหนี่ไงเป็นยังไง เก่งกันมากเลยครับทุกๆคนครับ คะนำมาฝาก
โอ้โหสวยงามสวยงามจริง น้องนี่เขามาจากที่ไหนเนี่ยน้องใบตอง มามามามา
มาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
โอ้โหก็บ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่เองโรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะ
ใช่แล้วแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปคุยกับน้องเราต้องถามถึงผู้ฝึกสอนการแสดงชุดนี้ก่อน
ใช่แล้วเรียนเชิญค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับอาจารย์จารุณีนะคะ
ผู้ฝึกสอนคือถ้ายืนอยู่กลมกลืนนึกว่านักเรียน
ไม่ใช่นี่อาจารย์ คุยกับอาจารย์หน่อย นี่อาจารย์ใช่ไหม
การแสดงที่จบไปชื่อว่าอะไรคะ?
ฟ้อนกลมบุปผามังคละอวยใจค่ะ
กลมบุภามังคละอวยใจแปลว่าอะไร

กลมก็คือโคมค่ะ แล้วก็บุปผาก็คือดอกไม้ที่ใส่เข้าไปในโคม ครับ
มังคละคือความเป็นสิริมงคลนะคะ
แล้วก็อวยใจก็คือใช้สำหรับอวยพร

แล้วการแสดงชุดนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ก็มีนะคะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ เยอะ ไปสลับสับเปลี่ยนกันด้วย
ตอนช่วงแรกก็จะเป็นกลมกับบุภาคือดอกไม้นะคะ
แล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นเครื่องประกอบจังหวะ
มีทั้งฉาบแล้วก็โมงแล้วก็กลองค่ะ ครับ
น้องนี่มาแต่ละคนก็ดูแล้ว น่าจะเก่งมากเลยนะ
แล้วก็มีการฝึกมาเป็นอย่างนานหลายปีด้วยแหละใช่ไหม

ถ้าเราจะนับเป็นปีก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย
เพราะว่าเด็กเขาเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นป สาม ครับ

ตอนนี้มีนี่นี่มหนึ่งแล้ว นี่ปหกค่ะ มหนึ่ง ปหก
คละกันเพราะว่าโรงเรียนจะสอนตั้งแต่ปหนึ่งถึงม
สาม อ๋อ คือไม่มีอายุเกิน
หมดอายุไขในการเรียนอย่างนี้ยังเรียนได้ไหมฮะ
ก็ฝึกกันมาตั้งแต่เรียนชั้นป๔
เรียนกันแบบฝึกกันทุกวันหลังเลิกเรียนนะคะ
แล้วนอกจากนั้นน้องเขาเคยได้รางวัลอะไรมาบ้างคะอาจารย์
รางวัลก็ก็มีมากมายนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มเปิดชมรมมานะคะอ่า ค่ะ ครับ
ก็มีรางวัลในระดับประเทศหรือระดับชาตินะคะ
ซึ่งเป็นงาน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน อ๋อ
แต่มีรางวัลที่เป็นมงคลกับชีวิตพวกเรา
หรือว่าเป็นมงคลกับสถานศึกษาของเราก็คือ
รางวัลชนะเลิศนาฏศิลป์ชิงถ้วยพระราชทาน
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

จากนี้ยังมีงานโชว์ไปแสดงที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ

ช่วงนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดงานต่างในชุมชนในท้องถิ่น
อย่างนี้ค่ะ ค่ะแล้วจะติดตามผลงานของน้องได้ทางไหนบ้างคะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าเห็นมีแฟนคลับมาด้วยนะ

ทาง YouTube ก็มีนะคะ ถ้า พิมพ์ชื่อโรงเรียนเข้าไป ครับ ค่ะ

จะพบการแสดงของน้องอยู่ค่ะ
ติดตามชมกันได้และนอกจากนั้นทราบมาว่าน้องที่แสดง
มีเป็นเด็กชนเผ่าชาวเขาด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชายแดน
ติดชายขอบ เด็กนักเรียนของเราก็จะมีทั้งไทยใหญ่
กะเหรี่ยงนะคะ แล้ว ก็มีไตแซมอีก ค่ะ
แล้วก็หลากหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็ชนพื้นเมืองก็มีค่ะ

ในลูกไทยใหญ่หรือลูกยกมือ ไทยใหญ่ นี่

ไทยใหญ่ก็จะคล้ายไปทางพม่าใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเราติดชายแดน พูดยังเป็น

พูดได้สิไม่ได้รำได้อย่างเดียว

หมายสูงค่ะน้องจือเด็กหญิงนันทิการไอโอค่ะ
โอ้โหชื่อเล่นชื่อว่า

อ อแปลว่าอะไรคะ นั่นน่ะสิ ค่ะ
คือค่ะอ๋อเข้าใจแล้ว น้องใบตองอ๋อ

มีอะไรอีกบ้างไหมคะอาจารย์นอกจากไทยใหญ่แล้วมี

น้องเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ได้มีโอกาสได้เข้าถึงศิลปะวัฒนธรรมด้วย

สุดยอดมากเลยแล้วก็มีเผ่าชนเผ่าอะไร

ไตแซ่มไม่เคยได้ยินไตแซ่มคืออะไร

ไตแซ่บเนี่ยเขาจะมีเชื้อมาทางแม้วอะค่ะ ครับ
แมวนี่พอจะรู้เนาะก็ เป็นชาวเขา กลุ่มหนึ่งเหมือน กัน ครับนั่นแหละอ่า
แล้วก็เหมือนเหมือนประเภทมีมีต้นต้นเชื้อสายมาจากตรงนั้นนะคะ ค่ะ อ๋อ
เอาล่ะสุดท้ายให้น้องทิศแล้วกันนะ
ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าที่บ้านที่ติดตามชมกันอยู่
แล้วก็ชาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
น้องก็ขอฝากกูก็ตีเป็นอันเด็กไทยนะ
น้องเขาก็ ยังอันให้ฮักษาวัฒนธรรมอันนี้ต่อไป อืม
แล้วก็สืบต่อไปเรื่อยๆอ้อจนถึงลูกๆหลานๆกูก็

เดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลให้วันพรุ่งนี้นะคะ

วันนี้ต้องขอบคุณน้อง ขอบคุณมากเลยครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเรามีโชว์การแสดงอีกหนึ่งชุด
ท้ายช่วงนี้กันไปขอเชิญรับชมกันเลยค่ะ
จริง

จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
จริง
สวัสดีครับ
จริง
จริง
จริง
จริง